การชุบคมมีดที่บ้านลองตองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ช่างจะชุบคมมีดด้วยน้ำ ด้วยการนำมีดที่เปิดคมแล้ว
ไปเผาไฟเฉพาะส่วนที่เป็นคมให้เหล็กแดงร้อน แล้วชุบในอ่างน้ำ
โดยจุ่มเฉพาะส่วนที่เป็นคมมีดอย่างรวดเร็ว ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ซึ่งต้องระวังไม่ชุบน้ำเร็วไป ป้องกันมีดเปราะหักง่าย
ขณะเดียวกันต้องไม่ชุบนานไป ป้องกันมีดอ่อนไม่แข็ง
และเมื่อมีดที่ชุบในอ่างน้ำเย็นตัวลงแล้วก็จะสามารถนำขึ้นไปใช้งานได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน